คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกต้องบอกอย่างนี้นะคะ
พวกเราส่งกำลังใจให้กับพี่นิ้งกุลสตรีนะคะ
หรือว่าชื่อใหม่ค่ะพี่นิ้งนิชยานัทนั่นเองค่ะ
ก็อย่างที่พี่นิ้งได้โพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะ

เพิ่งลงลูกไปทำบุญไหว้พระกับสามีนะคะ
แล้วพี่นิ้งก็เขียนแคปชั่นเอาไว้แบบนี้ค่ะ
ถ่ายชีวิตปลาหมอมีไข่ในท้องจำนวนสิบเก้าตัว
ก่อนกลับเข้าโรงพยาบาลเพื่อทำบอลลูนทางเดินอาหาร

ขอให้ราบรื่นไม่มีโรคแทรกซ้อนสาธุ

นิ้งนะคะอัปเดตอาการป่วยของตัวเอง

ที่เธอนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ศิริราชนะคะพร้อมสายยา

ความปลอดภัยสูงสุด วันนี้ได้ cancel
ทำบอลลูนทางเดินอาหารเพราะว่า

สูงสุดถึง สามสิบเก้าจุดสอง น้อยสุด สามสิบ
เมื่อวานตรวจเลือดก็ซีดเลยได้รับเลือดค่ะ
และรอดูไข้และโรคแทรกซ้อนค่ะ
ทันทีที่พี่นิ้งโพสต์อัปเดตอาการป่วยของตนเองนั้นนะคะ

เข้ามาส่งกำลังใจให้อย่างท่วมท้นนะคะ
แล้วก็ขอให้อาการป่วยของพี่นิ้งดีขึ้นในเร็ววันเร็วคืนค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ก็ต้องบอกว่าพี่นิ้งเนี่ยต่อสู้กับโลกนี้มายาวนานมากนะคะ
แล้วก็อาการก็สลับกันนะคะดีบ้างสุดบ้างนะคะ
แต่ท้ายที่สุดกำลังใจสำคัญสุดค่ะ
ใช่แล้วค่ะเป็นกำลังใจให้กับพี่นิ้งนะคะสู้นะคะพี่นิ้งค่ะ